ติดตามเรื่องราวของนางเอกสาวหน้าหวานทัพทิมอัญญาริน
เธอคนนี้ฝากฝีไม้ลายมือทางการแสดงงานพิธีกร

อีกหนึ่งความสามารถที่เราอาจจะยังไม่รู้นั่นก็คือ
เธอเป็นนักกีฬาไอซ์สเก็ตค่ะ

เออเดี๋ยวไปดูลีลาของจริงดีกว่านี่ของปลอมของเก๊
ดูนะคะนี่คืออีกหนึ่งความสามารถที่หลายคนไม่รู้จริง

คุณเอามือลงไหม ไม่ ไม่

โอเคเล่นเป็นจริงนะ เออ เออเออน่าสนใจมากจริงๆนะคะนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ เล่นเป็นจริงเป็น จริง
เขามีความฝ่ายฝันที่อยากจะเป็นนักกีฬาไอซ์สเก็ตลงแข่งในเวทีใหญ่ด้วยนะ
และล่าสุดต้องบอกเลยว่าเดินหน้าสารความฝันของตัวเองให้เป็นจริงแล้ว
กับการเข้าร่วมการแข่งขันสเก็ตเอเชีย สองพันสิบหก ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ
ช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมนี้นะคะ
ซึ่งถือเป็นการแข่งขันครั้งแรกของเขาเลย
โดยเมื่อวานนี้ค่ะทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ได้ไปเกาะติดนี่แหละ
ขอบลานไอซ์สเก็ตคุณค่ะ
ซึ่งก็ได้เห็นความมุ่งมั่นของสาวทัพทิมเนาะ
ต้องใช้สมาธิจดจออยู่กับท่วงท่าอันอ่อนช้อยบนพื้นน้ำแข็งแบบนี้

ดิฉันยังไม่ถึง skill ขั้นหมุนแต่ถอยหลัง ได้แล้วจริงเหรอ
โอ้เลิศ เลิ ศอะ เลิศปะ ล่ะ
อันนี้ลานที่เซ็นทรัลพระรามเก้าดูรู้เลย

ฉันจำได้สมัยก่อนเป็นคุณกบสุวนัน

สาวทัพทิมเขาจะตั้งใจนำศิลปะวัฒนธรรมของไทยค่ะ
เผยแพร่ออกสู่สายตาเพื่อนบ้าน
ความสวยงามของชุดที่ถูกออกแบบมา
สะท้อนให้เห็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยทั้งหมด สาม ชุดด้วยกัน
ทั้งชุดลายกระหนกไทยชุดมโนราประยุกต์
ชุดวีรสตรีไทยรวมถึงเพลงค่ะ
ที่ใช้ประกอบการแสดงก็จะเป็นดนตรีแบบประยุกต์
โดดเด่นด้วยเสียงเครื่องดนตรีไทยนะคะ
ทั้งนี้ทัพทีมเผยว่าทุกอย่างลงตัวเรียบร้อยแล้ว
เหลือเพียงแค่ความฝึกความแข็งแรงเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง
ซึ่งก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจให้เธอมาล่วงหน้าด้วยค่ะ
มีโอกาสได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว

เฮ้ยเราเราชอบเป็นกิจกรรมที่เราชอบตั้งแต่เด็ก

เพราะว่ากีฬาไอซ์สเก็ตก็เหมือนแบบเราเราจะมีระดับขั้นของมันด้วยเหมือนกัน

แต่ว่าเลยจากพื้นฐานมาแล้ว
ก็กำลังเข้าสู่ช่วงที่แบบหัดท่าทางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นก็ตัดสินใจที่จะลงแข่งแล้วกัน
สำหรับสเก็ตเอเชีย สองพันสิบหก ครั้งนี้ค่ะ
เป็นเวทีแรกของเราทีม
แล้วเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียด้วย
มันก็เลยแบบโอ้โหยิ่งตื่นเต้นเลยอะไรอย่างนี้

แล้วก็ด้วยความที่เราก็คิดว่าไหน

เราก็อยากที่จะใส่อะไรที่ มีความเป็นไทย

พอหลายคนเริ่มรู้ว่าทีมจะไปแข่งเวทีนี้

เราก็แบบ โอเคกำลังใจเนี่ยเต็มร้อย
แต่ว่าก็แอบแอบหวั่นอยู่หน่อยนึง
กลัวแบบว่าเดี๋ยวจะทำพลาดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ช่วงนี้ก็เลยพยายามที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้ได้มากที่สุด

เป็นกำลังใจให้สาวทัพทิมด้วยนะจ๊ะ

ฝันให้ไกลไปให้ถึง

สาวทัพทิมน่าจะสร้างแบบอะไรดีให้กับครั้งนี้ได้นะ
อย่างน้อยก็ประทับใจคนดูแน่นอน
เพราะว่าเป็นการนำเอาศิลปะวัฒนธรรมชุดไทยดนตรีไทย